มองกันยังไงฮะ อาจารย์สุขุมก่อน
เรื่องฝีไม้ลายมือของคุณเศรษฐาที่จะเป็นนายก
คือท่านเป็นนักธุรกิจ ใช่ไหมฮะ
เพราะฉะนั้นตรงนี้วิธีการบริหารอะไรของท่านก็คงเป็นในแนวนั้น
ซึ่งมันอาจจะคือคือถ้า control ฝ่ายข้าการประจำไม่ได้เนี่ย
หรือว่า เขาไม่เชื่อมั่นในในในตัวผู้นำแบบนี้เนี่ย
ก็อาจจะเกิดปัญหาตรงนี้
เพราะว่า ต้องยอมรับว่า ระบบราชการเนี่ยมันอยู่มานาน
จนกระทั่งบางทีคนเข้าไปแล้วเสียคน
ต้องกลายเป็นคนของระบบราชการไป
ไม่ใช่ว่าเราตั้งใจจะเข้าไปปรับเขา

แล้วต้องมาทำงานกับข้าราชการ ระบบราชการ ครับ อ่า

แล้วแล้วเป็นระบบราชการที่ค่อนข้างเข้มแข็งหมายความว่า
มันรู้สึกว่า มันมีโลกของมันที่ไม่อยากให้ใครเข้าไป ทำลายมันเป็นแหล่งที่ข้าราชการรู้สึกว่ามันมั่นคงสำหรับเขาอะไรต่างๆตรงเนี้ย
คุณจตุพรมองคุณเศรษฐาที่จะเป็นนายกยังไง?
คือต้องเกมนี้ต้องดูกันนานๆว่าหลังจากโหวตผ่านเลือกนายกรัฐมนตรีไปแล้วเนี่ย อ่า
จะมีคนไปร้องประเด็นเรื่องจริยธรรมหรือเรื่องอื่นๆหรือไม่
หรือไปดำเนินคดีเหล่านี้หรือไม่
เพราะผมเชื่อว่าหลายๆอย่างมันดูเสมือนหนึ่งว่ามันง่ายไป
คือเวลาไพ่ที่อยู่ในสำรับเนี่ย นะครับที่มันมีการปรับเปลี่ยนไปปรับเปลี่ยนมา
ดูเสมือนหนึ่งเราในฐานะประชาชนก็ถูกตบตากันโดยตลอดอะ
เพียงแต่ว่าเราจะไปทันตอนไหนเหมือนเหมือนกรณีวันนี้ นะครับ ครับ
ก็พลิกกันไปพลิกกันมา แต่ว่าหลังจากนี้ไปในช่วงระยะเวลา
เช่นว่าเมื่อคุณเศรษฐาผ่านวันนี้ก็ขั้นตอนของการนำความกราบบังคมทูล
เพื่อรอการโปรดเกล้า โปรดเกล้านายกโปรดเกล้าคณะรัฐมนตรี
นำคณะรัฐมนตรีถวายสัตย์
ก่อนการปฏิบัติหน้าที่ภายในสองสัปดาห์ภายในสิบห้าวันต้องแถลงนโยบายนี่
ระยะเวลาทุกขั้นตอนเกือบร่วมเดือนนะ
เพราะฉะนั้นสภาพการเมืองที่มันไม่ปกติเนี่ยถ้าเป็นบ้านเมืองอื่นเนี่ยเข้าใจว่าเรียบร้อยหมดแล้ว
แต่ของประเทศไทยเราก็ต้องดูอีกหลายขยักว่ามันจะเป็นอย่างที่ว่ากันหรือเปล่า
หมายถึงจะมีคนไปยื่นเรื่องนั้นเรื่องนี้ให้ตรวจสอบคุณเศรษฐาอะไรต่าง เหมือนที่คุณชูวิทย์แถลงคือกรณีของ
คือกรณีของชูวิทย์กมลวิสิทธิ์ แล้วก็ยื่นรอหลังจากนี้เราก็คงจะได้เห็นเรื่องราวต่างๆมากมาย ใช่มีคนเอาไปยื่นอยู่
คือผมมองดูว่าปรากฏการณ์ณขณะนี้เนี่ยมันยังมีเรื่องต่างๆที่มันยังที่ต้องติดตามของความน่าสนใจอยู่
คุณสิทธาน่าจะเจอคุณเศรษฐามากกว่าพวกเราอยู่แล้ว มองมองคุณเศรษฐาที่จะเป็นนายกยังไงฮะถ้าถ้าผ่านในวันนี้
ผมว่าคนก็นานาจิตตังนะครับ จะดูเนี่ยผมมองว่าต้องเปรียบเทียบกับเบนช์มาร์กหรือว่ากับตัวแปรที่มันเคยเกิดขึ้น
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเปรียบเทียบกับ พลเอกประยุทธ์ เป็นนายก เก้า ปีที่ผ่านมา ในบรรดาแคนดิเดตทั้งหมดเนี่ยมีสูสีอยู่ท่านเดียวอะคือพลเอกประวิตร ครับ
แคนดิเดตท่านอื่นที่อยู่ในรายชื่อทั้งหมดเนี่ยใครมาก็ดีกว่าหมดเลย เพราะฉะนั้นถามว่าตอนนี้คนไทยจะมองยังไงก็บอกว่าเฮ้ยมันก็ดีขึ้นกว่าเดิม ผมกำลังจะถามว่า
สูสีนี่มีพลเอกประวิตรคนเดียวที่เหลือเนี่ยเป็นใครก็ได้โดยเฉพาะที่เพื่อไทยเสนอมาทั้งสามคนเนี่ยเป็นใครเนี่ยผมก็เชื่อว่าดีกว่าทั้งหมด
เรื่องการที่จะประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนเห็นว่าได้ทำประโยชน์ได้ทำอะไรแล้วเนี่ยตรงนี้เนี่ยเขาก็หาตัวจับไม่ได้เหมือนกันนะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยยังไงภาพเนี่ยมันต้องดีขึ้น

โดยเฉพาะความคาดความคาดหวังของพี่น้องประชาชน

ได้มายังไงก็ต้องดีกว่าอยู่แล้วครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ แล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ